มีเหตุที่หนุ่มป่วยจิตเวชรายหนึ่งค่ะปรากฏว่ามีอาการหลอนค่ะ
ขวานเดินอารวาสตะโกนด่า ภายในวัดที่จังหวัดตราดนะคะ
บางช่วงเนี่ยจะทำร้ายชาวบ้านด้วย พระตื่นตกใจรีบแจ้งกู้ภัยให้ตำรวจเข้ามาจับตัว
แต่ปรากฏกู้ภัยมาอ้าวหายไปแล้วค่ะ
กู้ภัยสมาคมตราดพุทธสงเคราะห์กู้ภัยหลักเกาะ
พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสภเมืองตราดนะคะ ต้องระดมกำลังพร้อมอุปกรณ์ไม้สามง่าม
เดินตามหาในแบงค์อายุสามสิบสองปีเพราะว่าได้รับรายงานว่านายคนนี้คุ้มคลั่ง
เดินถือขวานไปอาละวาดทั่ววัดแหลมหินค่ะ ที่ตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองจังหวัดตราด
แถมยังทำท่าจะไปทำร้ายคนตะโกนด่าคนบ้างด่าพระบ้างนะคะ
ชาวบ้านเขาก็หวาดกลัวกันค่ะ แต่หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตระเวนตามหาในแบงค์ทั่ววัด
ตามไปดูที่โรงเรียนวัดแหลมหินที่อยู่ติดกันก็ไม่พบตัวในแบงค์ค่ะ
มีแค่น้ำอัดลมน้ำดื่มที่ในแบงค์เนี่ยมานั่งดื่มอยู่ที่หน้าด้านด้านหน้าอุโบสถนะคะ
คาดว่าในแบงค์น่าจะหลบหนีไป แล้วก็ใช้ความมืดเนี่ยค่ะไปซ่อนตัว
ตัวของแม่ในแบงค์ค่ะเล่าบอกว่าลูกชายเคยป่วยจิตเวชกินยารักษามาหลายเดือนแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ยาหมดค่ะยังไม่ได้ไปหาหมอ
จนอาการกำเริบขึ้นอีกในแบงค์มีอาการประสาทหลอน
ว่าเพื่อนบ้านมาขโมยรักยมที่เลี้ยงเอาไว้นะคะ

ก็เลยเกิดอาการคลุ้มคลั่งเอะอะโวยวาย
แล้วก็เนี่ยค่ะไปท้าทายผู้คนเข้าไปทั่วนะคะ

แล้วใครไปขังของเขา
ก็ให้ปล่อยรักยม เหรอ อ๋อ อืม
แล้วแล้วจริงแล้วมันใช่ไหมเอารักจมเข้าไป
จะรู้ไหมอะมันมีจริงไม่จริงไอ้รักยมเนี่ย
นี่ก็ไม่รู้ เหรอ เขาก็ว่าของเขาอย่างนั้นอะ เหรอเขาเขาไม่เคยป่วยเป็นจิตเวชอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เป็นจิตเวชอะก็ไปกินยาอยู่แต่นี่ยาพักหลังนี่ไม่ค่อยได้กินนะ อ๋อ คือยาหมดใช่ไหมครับ
คงจะแบบนั้นอะไม่ได้กินเป็นเดือนสองเดือนแล้วอะ แม่ของนายแบงค์ค่ะ
บอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่จับให้ได้นะจะได้นำตัวลูกชายไปบำบัดรักษาซะ
แต่ระหว่างที่ยังจับไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็เตือนนะคะบอกว่าพระในวัดเนี่ยปิดประตูห้องให้แน่นหนาด้วยนะ
เพราะกลัวเดี๋ยวในแบงค์จะกลับมาอารวาสบุกเข้าไปทำร้ายพระแล้วก็ลูกศิษย์วัดอีกก็ได้ค่ะ
นายนาราการคล้องเลิศชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าในแบงค์จะมาช่วยงานในวัดเนี่ยเป็นประจำ
แต่พอระยะหลังไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะก็เลยเริ่มมีอาการหลอน
เคยนำตัวไปบำบัดแล้วครั้งนึงแต่ว่าก็ไม่เคยทำร้ายใครจนถึงขั้นได้รับอันตราย
ครั้งนี้นี่หลอนมาแรงอาละวาดรุนแรงค่ะตนต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือจับตัวส่งไปบำบัดรักษานะคะ
เรื่องของเรื่องก็มาจากยาเสพติดนี่แหละนะคะเอามาดู